เรื่องที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะ
คือยุคสมัยนี้ด้วยความที่เป็นยุคแห่งหูทิพย์ตาทิพย์

มันก็ทำให้เห็นอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
แต่กล้องวงจรปิดจากคลิปคลิปนี้ของผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย
เขาบอกว่าแฟนเก่ามากับแฟนใหม่ของผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นแฟนเธอบุกมาทำร้ายเธอถึงห้องพัก

โชคดีรอปภมาช่วยทันนะฮะ
ทำร้ายไม่ทำร้ายเปล่ายังฉวยจังหวะหยิบกระเป๋าแบรนด์เนมของเธอไปด้วย
แต่ว่าคนที่เขาเห็นคลิปเขาก็ยังบอกอยู่ว่าเออมันก็ต้องรอดูนะ
ว่าที่จริงแล้วจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยนะ
เพราะว่าฝ่ายคู่กรณีก็คือแฟนสาวคนใหม่ของผู้ชายที่ร่วมเข้าไปอยู่ในห้องด้วยเนี่ย
เขาก็บอกว่าอะแน่จริงนัดวันมาเลยรอคุยรอเจรจาจะได้รู้ความจริงอย่าเอาแต่แชร์ในโลกออนไลน์
ก็เลยไม่รู้ว่าความจริงมันคืออะไรเพราะว่าเรามีข้อมูลจากฝั่งเดียว

ข้างในก็ไม่เห็นนะฮะแต่ว่าผู้หญิงคนนี้ที่เอาคลิปมาโพสต์ลงเฟซบุ๊กนะครับบอกว่าเป็นกล้องวงจรปิดในที่พัก
เมื่อสามทุ่มสี่สิบสามนาทีของวันที่เจ็ดพฤษภาคม
มีชายกับหญิงคู่นึงเดินมาด้วยกันฝ่ายชายคล้ายกับมีกุญแจพยายามไขประตูห้องแล้วก็ช่วยกันดันประตูห้องเปิดเข้าไปในห้อง
ซึ่งเป็นห้องของหญิงเจ้าของคลิป ต่อมาก็มีรปภหลายคนเข้ามาช่วยเหลือพาทั้งสองคนออกมา ในมือผู้ชายยังถือกระเป๋าใบหนึ่งออกมาด้วย
ทั้งๆที่ก่อนเข้าไปเนี่ยไม่ได้ถืออะไรมา เจ้าของโพสต์บอกว่าเหตุการณ์นี้ ถูกสองคนนี้ทำร้ายโดยเธออ้างว่าผู้หญิงในคลิปเป็น แฟนใหม่ ของผู้ชายที่เป็นแฟนเก่าของเธอ
บอกว่า ถูกถมน้ำลายใส่หน้า ใช้กล้วยยัดใส่ปากไม่ให้ร้อง
เธอต้องฉวยจังหวะหยิบแก้วน้ำปลาใส่กำแพงให้แตก
เพื่อให้เสียงดังให้รอปภได้ยินจะได้มาช่วยเหลือ
แล้วตอนที่รอปภเข้ามาห้ามศึกเนี่ยนะ ผู้ชายกับผู้หญิงคู่นี้
ฉวยโอกาสคว้ากระเป๋าแบรนด์เนมของเธอติดมือไปด้วย
ค่ะแล้วเธอบอกว่าช่วงจังหวะที่ฝ่ายหญิงร่วมทำร้ายร่างกายเธอด้วยเนี่ยค่ะ
ที่เอาอะไรอุดปากเธอไม่ให้เธอร้องเนี่ยนะอืม
เธอบอกว่าเธอหายใจไม่ออกนะครับ

ร้องขอชีวิตไปตั้งสามครั้งแต่ก็ไม่ยอมหยุด อืม
อ่าซึ่งเธอบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยภาวะมาก
เสียใจมากกลัวมาก ถ้าเกิดว่าพี่ยามขึ้นมาไม่ทัน

คนเคยรักกันนอกใจกันยังไม่พอยังพาผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงคนใหม่
มาทำร้ายเราขนาดนี้แถมยืนดูเขาทำร้ายเราปิดปากเราหน้าตาเฉย
ส่วนตัวเรากับผู้หญิงไม่เคยคุยกันเลยแต่เราเคยจับได้ ว่า
มาคบกับแฟนเก่าของเราแต่ไม่ยอมรับกันบอกกันว่าไม่รู้จัก
ชีวิตไม่คิดเลยว่าจะเจอแบบนี้นี่นะฮะเธอก็บรรยายเอาไว้นะครับ
แล้วก็อีกฝั่งนึงเนี่ยเป็นหญิงคู่กรณีนะ
คาดว่าคงจะเป็นผู้หญิงในกล้องวงจรปิดเขาเห็นคลิปเขาเห็นโพสต์
เขาก็โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเหมือนกันนะ บอกว่าเจ้าของโพสต์ที่กล่าวหาเรา
นัดวันมาได้เลยรอคุยรอเจรจาเสมอ รอบอกความจริงกับทุกคนเสมอ
คอมเมนต์นัดวันได้เลยอย่าเอาแต่แชร์ในสังคมออนไลน์มาเคลียร์กัน
จะได้รู้ว่าความจริงคืออะไร
ค่ะ ดังนั้นนะตอนนี้ก็มีข้อมูลจากทางฝั่งผู้หญิงผู้เสียหายที่เขาอยู่ในห้อง
อีกฝั่งหนึ่งนักข่าวก็พยายามที่จะติดต่อนะคะแต่ก็ยังไม่ได้ข้อมูลอะไรมาเพิ่มเติม
แต่ชาวเน็ตก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะค่ะเช่นแล้วทำไมรปภ.ที่เข้าไปช่วยไม่กักตัว
สองคนนี้เอาไว้ก่อน ปล่อยให้เดินขึ้นมาจนถึงห้องใช่ไหม
กักตัวเอาไว้ก่อนตอนที่ไปช่วยแล้วอะ
พอไปช่วยแล้วผู้เสียหายก็ต้องเล่าให้ฟังสิว่าเขาถูกทำร้ายนึกออกไหม
เรียกให้รอปภไปช่วยนึกออกไหมรอปภไปช่วยแล้วแล้วทำไมปล่อยไป
ทำไมไม่เรียกตำรวจหรือเรียกอะไรมาคุมตัวก่อนนึกออกมา
ยิ่งถ้าเกิดถือกระเป๋าอะไรไปด้วยอย่างเงี้ย ใช่
เจ้าของห้องไม่บอกเลยว่าพี่นั้นกระเป๋าหนูเอาคืนให้ด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ ซึ่งมันก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราติดต่อไปยังผู้หญิงเจ้าของโพสต์ที่เป็นคนเอาคลิป มาเปิดเผยเนี่ยนะครับ
เธอบอกว่าเธอก็ยังไม่พร้อมจะให้สัมภาษณ์อะไรมากนัก
เพราะว่าสภาพจิตใจยังบอบช้ำมากแต่ก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังทางโทรศัพท์นะฮะ
บอกว่าเหตุการณ์จากในคลิปเนี่ยผู้หญิงผู้ชายที่พังประตูเข้าไปก็อ่า
พยายามทำร้ายเธอเธอก็ผลักให้ออกไปจากห้อง
เนื่องจากไม่คิดว่าชายหนุ่มที่เป็นแฟนเก่าจะกล้าพาหญิงสาวคนใหม่มาหาถึงในห้อง
แฟนเก่ายังใช้เท้าถีบเธอด้วยนะ เธอเนี่ยล้มลง
ยังทำร้ายร่างกายเธออีกหลายครั้งผู้หญิงก็มากระชากหัวกัดที่แขน
เอาผ้าขนหนูมาอุดปากไม่ให้ร้องจนเธอหายใจไม่ออก
หยุดหายใจชั่วขณะต้องร้องขอชีวิตถึงสามครั้ง
จนมีจังหวะหยิบแก้วปลาไปที่กำแพงเพื่อให้คนได้ยินมาช่วยเหลือ
แล้วยามของหอพักก็มาช่วยทั้งคู่ก็หนีไป อ้าว ให้ท่านดูไว้ก่อน ค่ะ
ใช่ค่ะเบื้องต้นผู้ เสียหายก็ขอบคุณพี่ยามพี่รปภแหละที่มาช่วย ครับ
ไม่งั้นเธอบอกว่าโอ้โหอาจจะเอาชีวิตไม่รอด
แต่ชาวเน็ตก็บอกว่าเดี๋ยวขอฟังข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งก่อน
แล้วค่อยตัดสินใจว่าเออเรื่องราวมันเป็นยังไง
แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรยังไงขึ้นมันก็ทำร้ายกันไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ อ่า มันก็มีกฎหมงกฎหมายของบ้านเมืองอะ อืม ค่ะ